คุณผู้ชมคะใครที่อยู่แถวชนบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียง
เจอผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปีทำพฤติกรรมแบบนี้ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆเมื่อสามปีก่อนจนโดนจับ
ออกมาล่าสุดก็ทำแบบเดียวเดิมแบบเดิมอีกนะคะคือไปหลอกแม่ค้า
ขายของชำบอกว่าแม่ตัวเองตายแต่ไม่มีเงินทำงานศพขอเงินหน่อย
ล่าสุดก็คือไปหลอกเขาค่ะ
เห็นไหมคะเจ้าของร้านขายของชำเนี่ยคือคุณเล็กนะคะ
อายุห้าสิบปีผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือผู้หญิงคนสวมเสื้อแดงขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยค่ะ
คือทำเหมือนมามาซื้อของซื้อของที่ร้านครับ
พูดคุยท่าทางตีสนิทใช่บอกว่าเนี่ยแม่ก็มาซื้อของที่นี่ประจำนะ
แต่ตอนนี้แม่ตายแล้วแล้วไม่มีเงินทำงานศพแม่ช่วยกันหน่อย
ขอสักพันเจ็ดได้ไหมช่วยกันนะคะเพราะว่ารู้จักสนิทสนมกันดีเนี่ยมาซื้อของที่นี่บ่อย
เจ้าของร้านก็เอกใจบอกไม่รู้จัก ทีนี้ไม่รู้จักแล้วแล้วจะช่วยยังไง
อะพันเจ็ดก็เยอะไปด้วยหลอกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เจ้าของร้านก็ให้เงินไปร้อยหนึ่งนะคะ
สุดท้ายผู้หญิงเสื้อแดงได้ร้อยหนึ่งก็เอาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะ เจ้าของร้านคือคุณเล็กค่ะ
ทีนี้พอชาวบ้านทราบข่าวก็พูดเหมือนกันเลยค่ะบอกผู้หญิงคนนี้ทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะคะ
อีกคนนึงที่เคยตกเป็นเหยื่อก็คือคุณอัชราอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีขายของชำเหมือนกันเขาบอกเจอเหมือนกันเลย
บอกว่าเนี่ยแม่ตายไม่มีเงินทำศพไม่มีเงินไปรับศพขอให้ช่วยหน่อยเธอก็แย้งไปบอกมาหลอก
กันหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นเคยรู้จักกันเลยพอพูดแบบนี้ผู้ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะถ้าไปดูประวัติเนี่ย
เดียวกันนี้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดชนบุรีแล้วก็เคยเป็นข่าวดัง
เมื่อปี หกสอง ปี หกสาม มาแล้วนะคะ แล้วเธอก็ถูกจับกุมหายไป
ล่าสุดโผล่มาก่อเหตุแบบนี้อีกค่ะแบบ เดิมเลยนะคะ ฮะ
ภูมิกับสพเมืองชนบุรีบอกกับเราบอกว่าตอนนี้ทราบแล้วนะคะ
ให้ตำรวจชุดสืบสวนติดตามดูพฤติกรรมแล้วก็ตามดูที่พักอาศัย
แต่ว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความนะคะก็ได้แต่ติดตามดู
ถ้ามีผู้เสียหายมาแจ้งความตำรวจพร้อมจับกลุ่มทันทีค่ะ
แต่พฤติกรรมที่ได้ยินนี่เหมือนผมคุ้นนะ
เคยอ่านข่าวพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ยังไง